คุณผู้ชมครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับ
กลายเป็นกระแสข่าวว่าเรากำลังตามหาตัวพ่อลูกชาวอังกฤษ

เบื้องต้นคือคาดว่าคุณพ่อนั้นเดินทางมาเจรจาทางธุรกิจ
มาตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมาครับเดือนพฤศจิกายน
แล้วก็เงียบหายไปข่าวคราวเงียบหายไปประมาณ สี่ เดือนด้วยกัน
ในวันนี้พบตัวแล้วนะครับคู่พ่อลูกดังกล่าวครับก็คือ
ซึ่งล่าสุดนี้พบตัวว่าทั้งคุณพ่อและคุณลูกนั้น
ปรากฏตัวอยู่ที่จังหวัดพะเยาครับ
สำหรับความคืบหน้ากรณีที่คู่พ่อลูกเงียบหายไปนานกว่า สี่ เดือนนะครับ
จากกรณีที่ผู้พิพากษาในอังกฤษนั้นมีคำสั่งให้เผยแพร่ข้อมูล
หายตัวไปนาน สี่ เดือนหลังเดินทางมาประเทศไทย
ล่าสุดครับพลตำรวจโทณัฐธร เพราะสุนทรผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
เปิดเผยว่าพบตัวสองพ่อลูกแล้วนะครับ
ขณะนี้ทั้งคู่นั้นได้พักอาศัยอยู่ในอำเภอเชียงคำจังหวัดพยาว
ซึ่งทางสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองก็ได้แนะนำให้ทั้งสองคนนั้น
ไปแสดงตัวที่สถานกงศูนย์ประเทศอังกฤษประจำจังหวัดเชียงใหม่
เพื่อยืนยันว่าปลอดภัยครับ
จากการตรวจสอบการเดินทางก็พบว่าทั้งสองคนนั้นเดินทางเข้ามาในประเทศไทย
เมื่อ สิบเอ็ด พฤศจิกายนปีที่ผ่านมานะครับ
โดยสามารถอยู่ในประเทศได้ หกสิบ วัน
ต่อมาทั้งสองนั้นไปขออนุญาตสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองที่จังหวัดเชียงใหม่
เพื่ออยู่ในราชอาณาจักรต่ออีก สามสิบ วัน
พอใกล้ครบกำหนดก็เดินทางออกจากประเทศผ่านเส้นทางสะพานมิตรภาพไทยลาว
เชียงของห้วยทรายจังหวัดเชียงรายนะครับ
หลังจากนั้นครับทั้งคู่นั้นก็ค่อยๆเดินทางกลับเข้ามาที่ประเทศไทยอีกครั้ง
ในวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย
เพื่อขอต่อวีซ่าท่องเที่ยวซึ่งก็จะหมดอายุครบกำหนดในต้นเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้
ดังนั้นครอบครัวของไม่ว่าจะเป็นภรรยาหรือว่าสมาชิกครอบครัวของคุณเทรเวอร์มิลส์
ปลอดภัยดีนะครับนี่คือความคืบหน้าของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น